คุณผู้ชมคะช่วงเทศกาลสงกรานต์เนี่ยต้องยอมรับว่าเป็นช่วงของหลายๆคน
ได้ใช้เวลากับครอบครัวมีความสุขกันทั่วหน้า
แต่อย่าให้เทศกาลสงกรานเป็นเรื่องราวดราม่าซะส่วนใหญ่เลยนะคะ

คือผู้ชายนี่แหละถูกผู้ชายด้วยกันลวนลามค่ะ
คือมีการงาบเป้ากันเกิดขึ้น

โอ้เนี่ยคือ มันรุนแรงเกินไป คุณ โถเอ้ยเดี๋ยวนะ
กติผู้หญิงต้องระวังเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ผู้หญิงแล้วนะ
ต้องเป็นผู้ชายต้องระวังแล้วด้วยล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะ
เขาบอกว่าให้ระวังแก๊งงาบกลางเวทีคอนเสิร์ต
อย่างที่แชมป์เจอเมื่อคืนตอนที่เล่นที่พิศนุโลก

จังหวะขอจับมือแชมป์แล้วก็ก้มป้าบ
เขาให้ทำอยู่สองสามรอบ

ซึ่ง คุณแชมป์เนี่ยถึงกับบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐเลยนะคะว่าตายแล้ว

เพราะจังหวะที่ชายปริศนาก้มลงมาที่เป้าเนี่ย

จนเจ้าตัวถึงกับร้องจากเลยคือเจ็บอะ
ดูภาพแล้วก็หวาดเสียวแทนนะคุณผู้ชม
ฝากเตือนกันด้วยนะคะว่าเล่นสงกราน

อย่าถือโอกาสและลาบละล้วงกันขนาดนี้

ยุคนี้พศนี้ผู้ชายก็ต้องระมัดระวังตัวเหมือนกันนะคะ

บอกว่าสิบห้าปีที่ผ่านมาเจอมาเยอะ

แต่ก็ไม่เคยต้องเจออะไรแบบนี้

บอกว่างานนี้เป็นงานจ้างกึ่งไพรเวท
พี่ชายของเขาก็คือคุณพี่เสื้อขาว

งานวันนั้นยังอนุญาตให้แฟนคลับ
บางส่วนของวงเข้ามาชมด้วย

แล้วมีการขอโทษขอโพยกัน

เหตุผลว่าดูแลวงไม่ดีพอ

เพราะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่มีการกระชากไมค์

ที่ผ่านมาพวกเขาก็เคยจ้างศิลปินมางาน

แต่ก็ไม่เคยเกิดปัญหาอะไร
อันนี้คือทางฝั่งของ

ชี้แจง ใช่อันนี้เป็นงานจ้างแบบ

ซึ่งตามภาพเองก็ไม่แน่ใจ

เขาต้องการที่จะเข้าไปหานักร้องนักดนตรี
ชื่นชอบมากจริง ชอบมากแต่มันอาจจะเป็นอุปสรรค

คือถ้าเราชอบเราก็ดูอยู่ข้างล่างเวที
ก็แล้วกันคนอื่นก็ยังดูอยู่ข้างล่างเวทีเลยนะ